แต่รถคันนี้เขาแง้มกระจกนะมีผู้หญิงคนนึงเขาเป็นเซลล์นะเขาอยู่ที่อำเภอเมืองตรัง
เมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงเขาก็ไปทำงานเที่ยงกลับมาพักที่บ้าน
จอดรถเอาไว้หน้าบ้านกลางแดดตอนเที่ยงเขาแง้มกระจกแล้วอ่า
แล้วเขาก็เดินเข้าบ้านไปนอนพักสักสองชั่วโมง
บ่ายสองโมงเพื่อนตะโกนบอกรถไฟไหม้รถไฟไหม้แล้วมันไหม้อย่างเงี้ย
ทั้งคันอะคุณภาคภูมิ นี่ใครมาจุดไฟเผารถหรือเปล่า
แล้วรถเขาเติมน้ำมันปกติไม่ได้ติดแก๊สนะ แง้มกระจกแล้วด้วยนะ ครับ
เขาก็เลยคาดว่าเพราะความร้อนจัดมันอาจจะทำให้เกิดแบบไหม้ขนาดนี้
แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างหรือเปล่าไงอืมแต่ที่เขาเสียดายก็คือ
เงินน่ะเงินสดสองแสนกว่าบาทอะเพิ่งได้มา เก็บไว้ในรถ
ในรถมันไปหมดเลย นี่เข้าไปนอนในบ้านสองชั่วโมง
ไม่เอาเงินลงจากรถด้วยเหรอเนี่ย ดูสิเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลย่านตาขาว
อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะได้รับแจ้งว่าไฟไหม้รถ
ใกล้กับโรงพยาบาลย่านตาขาวก็ไปตรวจสอบนะคะ
มีตำรวจรถดับเพลิงไปกันหมด ที่เกิดเหตุนะคะในซอยก็เป็นชุมชนไฟไหม้รถคันนี้ค่ะ
เขาก็ช่วยกันดับไฟแบบนี้ค่ะใช้เวลาสิบห้านาทีนะคะ
ถึงจะดับไฟได้ก็ยังดีไฟไม่ไปไหม้บ้านคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยอะนะ
คนแถวนั้นก็ลุ้นระทึกกันเลยทีเดียว เจ้าของรถคันนี้นะคะ
นางสาวทันชนกสะศรีอายุสามสิบห้าค่ะเป็นเซลล์ขายเครื่องครัวนะคะ
ตกใจมากกังวลหนักเลยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
กลับจากทำงานที่ตัวเมืองตรังมาพักช่วงกลางวันที่บ้าน
จอดเอาไว้ริมถนนแต่จอดกลางแดดจริงแหละอากาศมันร้อนมากด้วย
ห่างจากบ้านไปสักร้อยเมตรได้รถกระจกลงแล้วนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ
ตั้งใจว่าเออจะได้ระบายอากาศนะตัวเองก็กลับไปนอน
เข้าไปนอนในบ้านผ่านไปสองชั่วโมงเพื่อนวิ่งมาเรียกว่ารถไฟไหม้
วิ่งออกมาดูโอ้โหพลึบเลยทั้งคันทั้งคัน
รถคันนี้ใช้งานเป็นประจำเป็นรถเติมน้ำมันปกติ
ไม่ได้ติดแก๊สด้วยแล้วปัญหาก็คือในรถมีเงินตั้งสองแสนอะ
รับมาจากลูกค้าคุณภาคภูมิมันหายไปหมดเลยอะ
บัตรเอ่ยอะไรเอ่ยเอกสารทุกอย่างหายโดนไฟไหม้เกลี้ยงค่ะ
เรื่องต้นก็เลยคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากอากาศที่ร้อนจัด
เพราะว่าจอดไว้กลางแดดโดยตรงแล้วก็ตอนเที่ยงด้วย
ความร้อนอาจจะสะสมแล้วก็รถก็จริงแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งแหละนะ
ก็ประกันก็มาตรวจสอบแหละนะแต่ความเสียหายมันเยอะเกินไปอะ
รถคือไปทั้งคันทรัพย์สินในรถอีกอะ แต่มันต้องมีสาเหตุสินะ
ใช่ก็คือไม่รู้มีอะไรอยู่ในรถหรือเปล่า

จริงอันนี้ต้องดูเพิ่มนะคะ